ใครหลายคนเขาชอบสุนัขไงคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจัดความน่ารักให้กับคุณผู้ชม
ด้วยการไปดูเจ้าลูกสุนัขตัวนี้ที่มาพร้อมกับภาชนะที่เห็นแล้ว
ต้องถามว่าเฮ้ยมันทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ?
ลูกหมาเวลาเพิ่งเกิดดูน่ารักไหม
ตัวจิ๋วอะตัวแดงเลยอะโอ้ย
เห็นแบบนี้แล้วน่ารักน่าเอ็นดูจริง

มันดูไม่ใช่น่าจะเอ็นดูหรือจะกินน้องหมาหรือเปล่าคะคุณ

เนี่ยเอาไปใส่ในชาแบบนี้ก็บอกว่าจะดูน่ารัก

ก็ตัวมันเล็กกระทัดรัด คุณเอาเทียบกับช้อนอะ

คือถ้าเอา ความยาวตั้งแต่แบบว่าปลายช้อนจนถึงด้ามเนี่ยจริง

นี่เป็นภาพน่ารักมากเลยนะคะของหนูน้อยคนหนึ่งที่เขาเนี่ย
ยืนมองถ้วย
ถ้วยใส่หมาลูกมันไม่ใช่เฉาก๊วยนมสดอะ

ทำเป็นเล่นไปถ้าเอาน้ำแข็งใสใส่ลงไป

น้องมันกินไม่ได้นะลูก
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมนะบอกน้องนะลูกนะ
มันกินไม่ได้นี่คือน้องหมาลูกหมาจริง
มันไม่ใช่เฉาก๊วยนมสดมันไม่ใช่ไอศครีมถั่วดำ
คือมันยังกินไม่ได้นะครับเพราะว่ามันยังเด็กอยู่เดี๋ยวรอให้มันโตก่อนนะครับ

หมาค่ะคุณค่ะไม่ใช่ผลหมากรากไม้
มันโตมันกินไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่สุก

จริงคือสุนัขจริงนะคุณ
มันคือ ไม่ใช่ตุ๊กตาไม่ใช่ขนมไม่ใช่เค้กด้วยใช่ไหม
เล็กมากเพราะมันเป็นสุนัขแบบเพิ่งคลอดเพิ่งเกิดมานะคะ

พอความน่ารักนี้ถูกแชร์ออกไปในโลกโซเชียลอย่างที่เห็น
ก็มีคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยพูดถึงความน่ารักบอกว่า
น่ารักน่ากินนะคะมีหลายคนที่รู้สึกเหมือนน้องเขา

ไอศครีมละลายอะไรก็ว่ากันไป
บางคนบอกราดนมแล้วก็กินเลย
เหมือนคุณชนะคือเอาน้ำแข็งโปะ

รักมากนะวันนี้เด็กคนนี้บอกว่าหนูอยากกินขนม

หนูอย่าเอาน้องหมามาใส่ถ้วยแล้วตักกินนะลูก

มันไม่ใช่เค้กอะนี่คือน้องหมาจริง

แต่มันน่ารักดีลูกหมาตัวเล็กนะน่าเอ็นดู

โหฝ่ามือดิฉันน่าจะยาวกว่านะคุณนะ

ใช่ยังไม่ถึงเดือนเลยค่ะ

พันกว่าบาทอะให้เดา

เออแต่บางทีลูกหมาเพิ่งเกิดอย่างนี้เราก็ดูยากนะว่ามันเป็นพันธุ์อะไร